เอาไปต่อกันบ้างดีกว่าเรื่องแฟชั่นกันดีกว่า
แฟชั่นแบบเบากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
สมัยนี้แฟชั่นมาเร็วไปเร็วเหมือนกันนะพี่แจ๊
เห็นอยู่คือทำไมน้อยชิ้นจังเลยอะแต่ละคน
คุณผู้ชมดูแล้วแบบเราใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย

บางคนก็ฮิตใส่เสื้อตัวใหญ่บางคนก็ฮิตใส่เสื้อตัวเล็ก
ปัจจุบันนี้เสื้อมันเล็กคือขนาดไหนรู้ไหม
บางคนเขาแซวว่าเสื้อเล็กเหมือนน้องหมาเหมือนเสื้อน้องหมาน้องแมว

อะไรอย่างนั้นคุณผู้ชมล่าสุดนี่คุณผู้ชม

นี่เลยคนนี้บอกเลยนะคะว่าเสื้อตัวเล็กแบบนี้ถือว่าเป็นลายเซ็นแฟชั่นของเธอเลยก็ว่าได้

คือรูปร่างสาวใหม่เนี่ยเขาก็บางเนาะ

มักจะอวดหุ่นใส่เสื้อผ้าแบบตัวจิ๋ว
ก็เขาตัวเล็กเขาก็ต้องใส่เสื้อตัวเล็กอะเนาะ

ล่าสุดค่ะกับเสื้อสีดำแบบนี้

ด้วยการแต่งหน้าพร้อมกับอินเนอร์แบบแซ่บแบบนี้

แล้วก็แซวน้องใหม่ว่าเผ็ดเกินต้าน

เออและที่สำคัญหวานใจเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย

เสื้อมันตัวเล็กจริงคุณผู้ชมค่ะ
เออนะนี่แล้วน้องใหม่ก็ตอบว่า
พี่เต๋อพร้อมกับอีโมติคอนรูปลิงปิดปากแบบนี้
นะคะเขาเรียกกันลุงลิงลุงลิงแบบนี้เออ
ไปต่อเสื้อตัวจิ๋วอีกคนนึงคนนี้ก็ชอบใส่เสื้อตัวจิ๋วเหมือนกัน

คุณค่ะนี่ดิฉันชอบมากเซตนี้

นะคะคุณผู้ชมแพทย์นับประพานั่นแหละบอกเลยกล้ามใจกล้ามเอยของเธอนะคะปังมากจริง
ครั้งนี้เนี่ยแม่จัดชุดเปรี้ยวมาเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าไฟลุกในไอจีเช่นเคย

ก็โอเคเสื้อแขนยาวแต่ว่าโชว์พุงขึ้นมาเลยค่ะ
เขากำลังฮีตเธอแฟชั่น

อีโมติคอนไฟลุกตาหัวใจกันเพียบเลย

ฟรอยบอกว่ากล้ามท้องเด่นชัดกว่าบัวขาวไปเลยครับ

นี่กล้ามชัดเลยแสดงว่าออกกำลังกายมาก
หลายคนสงสัยแพทย์นับประพาทำไมผอมจังอะผอม

ว่าเขาผอมแบบการออกกำลังกาย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมไปปิดท้ายหน่อยแล้วกันนะคะ

คุณอุ้มลักษณะโอ้โหคุณคนนี้ยกให้ไปเลย

อยากจะอวดความเผ็ดนะคะตรงไหนก็ได้หมดเลย
ล่าสุดมาในชุดกางเกงยินขาสั้นแบบนี้เลยจ้ะ
แต่ความแซ่บนี่อยู่ที่เสื้อของแม่นี่แหละค่ะ
บิกินี่สีส้มจี๊ดใจขนาดนี้

นี่คุณเขาเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อตัวสีแดงข้างในตัวเดียวแล้วก็มาเดินโท่งนะจ๊ะ
ถึงตัวข้างในเนี่ยจะสุดสั้นนิดเดียวโป๊นิดเดียว
แต่ว่าข้างนอกเนี่ยมีเบลเซอร์มีเสื้อสูตรคุมไว้อยู่คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องแฟชั่นน่ะนะคะก็เอาที่พอเหมาะพอควรนะ